นี้นะคะมาดูเรื่องของสถานการณ์โควิดค่ะ

แต่ถ้าเกิดว่าไปดูรายจังหวัดตอนนี้

อย่างปลาจีนบุรีค่ะเกิดคลัสเตอร์ใหม่
โรงงานนะคะที่อำเภอกบินบุรีค่ะคุณผู้ชมแล้วจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อเนี่ยตรวจพบแล้ว
ห้าสิบ รายนะคะ ห้าสิบ รายเนี่ยถือว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่เลยนะ ห้าสิบ รายตรวจผลออกมาแล้วนะคะว่าเป็นโควิด
อยู่ระหว่างการรอผลอีกสามสิบรายค่ะ ยังยังไม่หมด ยังมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกสองร้อยคนนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องมีการเปิดศูนย์พักคอยอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยมากักตัวเพื่อสังเกตอาการตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ต่อไปนะคะ
ทีนี้คลัสเตอร์ใหม่ที่พบเชื้อเนี่ยเป็นพนักงานโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในกบินบุรีค่ะแล้วทั้งหมดทำงานในแผนกเดียวกันทำงานในแผนกเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ต้องรอผลตรวจอีกสามสิบรายแล้วก็อีกสองร้อยรายที่บอกว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยก็ต้องมีการตรวจรอตัวเลขอย่างเป็นทางการ
รวมในจังหวัดปราจีนบุรีหน่อยค่ะเมื่อวานนี้มีการแถลงออกมานะคะสำหรับตัวเลขที่เป็นทางการพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่หกสิบหกคนเสียชีวิตหนึ่งรายเป็นรายที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ของจังหวัดเป็นหญิงอายุห้าสิบสามปีนะคะซึ่งใช้ชีวิตอาศัยอยู่ในตัวเมืองปราจีนบุรีค่ะนี่คือสถานการณ์โควิดที่ปราจีนบุรีนะคะ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านระบุว่า กรณีที่มีการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยในนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันอายุ สามสิบห้า ปี และมีผู้เสี่ยง สิบเจ็ด รายเนี่ยยืนยันว่าพบผู้ติดเชื้อเพียงหนึ่งรายเท่านั้นก็คือนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันคนนั้นแหละนะครับ ขณะที่คุณหมอจักรรัตน์ พิทยาวงศ์อานนท์ท่านผู้อำนวยการกองระบาด วิทยากรม ควบคุม โรคชี้แจงบอกว่าชายชาว อเมริกัน ที่ ติดเชื้อ โควิดโอ มิครอน เนี่ยนะมาประเทศ โฟกัสก็จะอยู่ที่บริเวณทางแถบภาคอีสาน นะครับ และ ภาคเหนือตอนล่าง ก็จะมีจังหวัดต่างๆ ที่รับ
คนเดียวนั่งริมหน้าต่างบนเครื่องบินเว้นเบาะจากคนอื่นแล้วก็ไม่มีการสัมผัสการใกล้ชิดกันบนเครื่องบินส่วนโรงแรมที่เข้าพักนะครับมีการสัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงต่ำสิบเจ็ดรายเนื่องจากสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาทั้งสองฝ่ายส่งตรวจหาเชื้อเป็นลบสิบเจ็ดรายเลยนอกจากนี้มีพนักงานของสนามบินสองรายนะครับมีความเสี่ยงต่ำมี
ประเทศไทยก็คือ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา มาดูสำหรับยอดการฉีดวัคซีนนะครับกันหน่อย เข็มแรกเมื่อวานนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสาม โดส เข็มที่สอง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อย ขอไปครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดส
เข็มที่สาม หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเก้า โดส เข็มที่สี่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า โดส
รวมๆแล้วนะครับเมื่อวานนี้เนี่ย สามแสนหกหมื่นสามพันแปดสิบสี่ โดสส่วนยอดรวมทั้งหมดอยู่ที่ เก้าสิบห้าล้านเก้าแสนหกหมื่นแปดร้อยสอง โดสนะครับ
เอาเป็นว่าโอมิครอนตอนนี้นะสรุปสถานการณ์คือ เรายังควบคุมได้
แล้วก็ ที่อยากจะให้ไปกลัวเนี่ยผมว่าไปกลัวอีเดลต้าเหมือนเดิมดีกว่า

เออเดลต้าเหมือนเดิมดีกว่าแล้วก็ ทำยังไงฮะ
กลัวนั่นด้วยกลัวนี่ด้วยทำตัวเหมือนเดิมก็คือ
เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
นี่ดีที่สุด ใช่ ใช่ทุกพื้นที่ก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกัน